เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านสะแก้วหมู่ห้าค่ะช่วงเย็นเมื่อวาน
เหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเรื่องของการเลือกผู้ใหญ่บ้าน
ทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าทีมงานของผู้ใหญ่บ้านที่แพ้ในสนามเลือกตั้งอะ ครับ
ไม่พอใจมาทะเลาะกับอีกฝั่งหนึ่งนอกสนาม
มันก็เลยมีภาพชุลมุนวุ่นวายเหมือนกับมีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น

โอ้โหชุนละมุนกันแบบนี้ค่ะช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
หมู่บ้านสะแก้วร้อยเอ็ดนะคะ ครับ
นายบุญมีอายุสี่สิบห้าเป็นหนึ่งในคนเจ็บ
เขาเป็นทีมงานผู้ใหญ่บ้านชุดใหม่ที่ได้รับเลือกตั้งครั้งล่าสุด
บอกว่า นายอนุชิตทีมงานฝั่งคู่แข่งไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง
ยกพวกมาหาเรื่องกระชากคอเสื้อเลย
สิ่งที่เห็นคือทางฝั่งคนเจ็บบอกว่าเขาป้องกันตัว
มันก็เลยเห็นภาพชุลมุนเกิดขึ้น
สุดท้ายโดนกัดค่ะ
โดนกัดเขาที่บ่าด้านขวาแผลลึกมากนะ
นี่นี่คือแผลโดนกัดนะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ค่ะมีผู้หญิงอายุหกสิบสองที่เข้าไปห้าม
ถูกผลักล้มใส่รั้วลวดหนามหัวแตก
นี่อีกคนนึงที่เจ็บ

สุดท้ายก็เนี่ยต้องส่งโรงพยาบาล

คนเจ็บก็ไปรักษาตัวใช่ไหมคะ

ข้อหาบุกรุกข้อหาทำร้ายร่างกาย

กลุ่มผู้ก่อเหตุบุกไปบ้านของที่

ญาติของสองฝ่ายต้องมาห้ามเหตุการณ์

ทีมงานของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยที่
จังหวัดร้อยเอ็ดไปที่โรงพักก่อนค่ะ

ก็หอบหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
และใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความเพิ่มเติม
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะ
สร้อยคอทองคำขาด
ก็เลยแจ้งความทำให้เสียทรัพย์เพิ่ม
ถามว่าจะยอมความกันไหมเจรจากลายเกลี่ยกันได้ไหมนายบุญมีบอก
ยังตอบไม่ได้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะเขาบอกว่าเชื่อว่าสาเหตุมันเป็นเรื่องของความคับแค้นใจที่ฝ่ายของเขาชนะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วตัวเขาก็ได้แต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็มีการลงแบบจัดทีมอะไรอย่างนี้กันเลย
แต่เอาจริงนะผมเคยทำงานให้กับ
ญาติของผู้สมัครอีกฝั่งหนึ่ง

ก็เลยผิดใจกันมันเลยเป็นแบบปมแค้นแรงแค้นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่กับเขาครับ เขาก็เลยตั้งหวังว่าเป็นคนของเขา มันได้มีข้อตกลง ข้อยืนยันหรือว่าสัญญาใจอะไร
ไม่นะครับอันนี้ไม่ได้รับปากใครสักข้างเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะลงมาเลือกด้วยซ้ำเรื่องของเรื่อง สาเหตุที่ทำให้พี่
นี่นะคะแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย

อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าแค่เข้าไปถาม

ไปช่วยฝั่งตรงกันข้ามจนเขาชนะการเลือกตั้ง
แล้วก็แค่ไปถามเฉยโดนทำร้ายก่อนเขาอ้างแบบนี้
ต่างฝ่ายก็ต่างอ้างว่าตัวเองโดนก่อนอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะตำรวจก็ต้องเรียกไปเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนเบื้อง